งานก็ยังจัดอยู่ไปกันได้นะคะ
คุณผู้ชมพามาดูหน่อยช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงหน้าผลไม้
ไหนใครเป็นสายทุเรียนบ้าง
เห็นคุณอรัชพรบอกว่าอยากกินทุเรียน
ฉันเนี่ยสายทุเรียนดิฉันชอบมากคุณทานไหมคะ?
กินแต่ว่าเวลาจะกินทุเรียนเนี่ยต้องเตรียมตัวเยอะ
วันไหนต้องไม่ไปสัมภาษณ์ใคร ต้องไม่ไปคุยกับใครใกล้ๆนะ ใช่
จะต้องหาสถานที่ที่คนอื่นเขาจะไม่ได้กลิ่น

คือหลายคนเฝ้ารอช่วงนี้เลยเพราะว่าเป็นหน้าทุเรียน
แต่ปรากฏว่าช่วงนี้อาจจะเป็นข่าวร้ายสักหน่อย
เพราะว่าคนไทยจะต้องซื้อผลไม้โดยเฉพาะอย่างทุเรียนเนี่ยแพงขึ้น
เพราะผลผลิตน้อยมากเห็นบอกว่าขึ้นมาเกือบเท่าตัวเลยนะคะ
กระทรวงพาณิชย์นำผู้บริหารที่เกี่ยวข้อง
มาแถลงสถานการณ์ผลไม้ภาคตะวันออก
บอกว่าผลกระทบจากปัญหาภัยแรงและพายุ
ทำให้ผลผลิตลดลงไปถึงร้อยละยี่สิบค่ะ
ราคาก็ปรับเพิ่มเพิ่มขึ้นประมาณร้อยละห้าสิบนะคะ
แต่ราคาผลไม้เนี่ยจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติอีกครั้ง
ผลไม้จากภาคใต้เริ่มให้ผลผลิต
โดยกระทรวงพาณิชย์ประเมินค่ะว่าทุเรียนเนี่ยมีผลผลิตลดลง
จากปีที่แล้วถึงร้อยละหกจุดสามแปด
ทำให้ราคาเพิ่มจากกิโลกรัมละ สี่สิบห้า บาท
เป็นกิโลกรัมละ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเลยคุณ
เท่านั้นไม่พอไหนใครสายเงาะ

ลดจากปีที่แล้วร้อยละสิบแปดจุดหกแปดเลย
ราคาพุ่งเกินร้อยละห้าสิบค่ะ
เพราะว่าจากกิโลกรัมละ สามสิบสี่ บาทก็แพงขึ้นเป็น ห้าสิบสอง บาทแล้ว

พอกินทุเรียนมันจะร้อนข้างในใช่ไหมให้กินง้อกินมังคุดนะแก้
มังคุดมาสายมังคุดหลายคนรออยู่เหมือนกันลดลงเหมือนกันค่ะ
ลดลงไปร้อยละ สามจุดเจ็ดห้า ราคาก็เพิ่มขึ้นกิโลกรัมละ สาม บาทนะคะ
ซึ่งส่วนลงร่วมลงทุนระหว่างไทยและจีน
ในจังหวัดจันทบุรีที่เพิ่มจาก แปดสิบ เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้ง
นายนิอนุวาสุไลมาพาณิชย์จังหวัดจันทบุรียืนยันค่ะว่า
การเข้ามาของล้งจีนทำให้ชาวสวนเนี่ยสามารถขายผลผลิตได้ราคาดีขึ้น
แต่ว่าในระยะยาวต้องมีมาตรการป้องกันด้วยนะคะ
ต้องส่งเสริมให้ภาคเอกชนของไทยเนี่ย
เข้าไปลงทุนขายผลไม้ในต่างประเทศมากขึ้นด้วย
ส่วนปัญหาเรื่องลงที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่ที่กังวลกัน
ก็คือเรื่องของล้งนินจาหรือว่าล้งที่มักมาตั้งจุดรับซื้อแล้วก็หายไป
คือไม่ได้อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งตรวจสอบไม่ค่อยได้

เดี๋ยวเราหาเวลาหาสถานที่แอบไปกินกันสองคนนะ